กลับมาในช่วงนี้โอ้โห น้องใบตอง สุดยอดมาก
มากเพราะว่าจะเป็นเรื่องราวของนวัตกรรมอะไรใหม่

วันนี้นะคะดิฉันจะนำเสนอนวัตกรรมที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะเมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาทักดิฉันเยอะมาก
ว่าดิฉันติ๊งต้องหรือเปล่าเออเป็นบ้าหรือเปล่า

แต่ว่าให้เรียกว่าศรีธัญญา
เรียกดิฉันว่าคนไข้ค่ะ

กันตรงไหน ดิฉันไม่ใช่คนบ้าดิฉันเป็นคนไข้ของศรีธัญญา เท่านั้น เองเอ้า ไปดู โอ เค ไปใช้บริการบ่อยไหม
ไปดูนวัตกรรมใหม่กันดีกว่านะคะ
ประดิษฐ์รถจากรถซาเล้งสามล้อ
ให้กลายมาเป็นรถยนต์โบราณรูปร่างหน้าตาสวยงามแบบนี้

ต้องมีการดัดแปลงตกแต่งขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ
แล้วก็สามารถใช้บรรทุกของได้จริงค่ะ

แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวของคุณลุงเขา
รถที่เห็นคันนี้ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ

เพราะว่าคุณลุงเสน่หผลถาวรอายุ ห้าสิบสาม ปี
ชาวบ้านบางพระนอนตะมนทัพยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี

เจ้ารถซาเล้งสามล้อให้กลายเป็นรถโบราณ
จนสวยงามอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ

ตัวเองมีอาชีพค้าขายของโชว์หวย
แต่ว่ามีใจรักในเครื่องยนต์
ทั้งที่ไม่เคยไปร่ำเรียนที่ไหนมาก่อนเลย
จบการศึกษาก็ว่าแค่ปเจ็ดเท่านั้น

แต่มีความสามารถทำงานช่างได้หมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างช่างไม้ซ่อมรถค่ะ
โดยรถคันนี้นะคะเดิมทีก็คือเป็นรถซาเล้ง
ใช้ขนผักในตลาดสดนั่นเอง
แล้วก็นำเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อย ซีซี ที่ใช้แล้วจากประเทศจีน
มาประกอบเข้ากับตัวถังอย่างสวยงาม
แล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังนั่นเองนะคะใส่เข้าไปให้ใช้ได้จริง
ตกแต่งให้เหมือนกับรถยนต์เด๊ะแบบนี้สวยงามเหมือนกันนะ
สุดเปิดประทุนด้วยเป็นรถสปอร์ต นั่งไปนี่ก็สบาย
สบายเพราะว่าความเร็วของมันนี่อยู่ที่ประมาณ

เหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะนั่งชิวกิน

แต่ผมไม่แนะนำนะวันไหนแดดแรงเนี่ย
ดิฉันว่าแดดเดี๋ยวไม่เท่ากับฝนตก
ใช่ ฝน ตกก็ลำบากหน่อยค่ะอาจจะ เปียกได้
แดดแรงก็สีผิวก็เปลี่ยนสีได้ อาบแดดกันได้
แต่ที่สำคัญก็คือมันประหยัดน้ำมันไง
เพราะว่ามันกินน้ำมันเท่ากับรถจักรยานยนต์ทั่วไปเลยนะคะ
เสน่ห์ยังบอกอีกด้วยว่าต้นทุนการผลิตครั้งนี้
เกือบ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเอง
ทุกอย่างเป็นของที่ใช้แล้วคือเป็นของมือสองนั่นแหละ
ล่าสุดเลยมีคนมาเห็นในความสวยงามของรถคันนี้
แล้วก็ติดต่อให้ไปประกอบขายให้แล้วด้วย
ไม่ธรรมดาเลยนะคะทุกวันนี้รถคันนี้
ลุงเสน่ห์เอาไว้ไปรับหลานที่โรงเรียนไปส่งของบ้าง
ออกช่วยงานแห่นาคก็มีแห่พระสงกรานก็มีค่ะ
สุดท้ายเลยลุงเสน่ห์บอกว่ามันเป็นความสุขของผมครับ

ผมขอแนะนำพริตตี้คนนี้นะครับ
ไปยืนอยู่ข้างรถของลุงเสน่ห์
พริตตี้โบราณไม่แพ้รถเลยจริงบอกเลย
เอาล่ะไม่แน่เหมือนกันติดตามดูนะครับว่า
รถของคุณลุงเสน่ห์จะไปอยู่ในงานพวกมอเตอร์โชว์อะไร
หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยสนใจติดต่อได้นะจ๊ะพริตตี้ก็ติดต่อได้จ้า เอาล่ะเรื่องของรถพักไว้ก่อน

เป็นเปรย์ที่เขาบอกว่าเพื่อสุขภาพ
นอนแผ่ลงไปนี่สบายนะครับ
เป็นสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคาม
เป็นเปรย์ขวดพลาสติก

นี่ไงนอนสบายใจเฉิบ

ฉันรู้เพราะว่าตรงก้นขวดมันจะมีตุ่ม

มันเหมือนเปรย์ที่เขาเอาไว้นวดเพื่อสุขภาพนะครับ
แล้วก็นำขวดพลาสติกนี่แหละมารีไซเคิลมาทำเป็นเปรย์
ซึ่งเขาเรียกว่าเปรย์สารพัดประโยชน์ครับ
เกิดขึ้นจากแนวคิดของนักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาสาธารณสุขชุมชน
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคามนะครับ
เขาบอกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากปัญหาขยะในปัจจุบัน
โดยเฉพาะขยะพลาสติกทุกรูปแบบทั้งขวดหลอดและถุง
มีจำนวนมากครับแล้วก็กำจัดได้ยากนั่นเอง
กลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้จึงเกิดแนวคิดนะครับ
ที่จะนำขยะพลาสติกเหล่านี้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
เพื่อเพิ่มมูลค่าโดยนำขวดพลาสติกนะครับที่ใช้แล้ว
มาประดิษฐ์เป็นเปรย์สารพัดประโยชน์ซึ่งสามารถใช้นอนพักผ่อนได้
พร้อมกับการนวดเพื่อสุขภาพโดยเปรย์สารพัดประโยชน์นี้นะครับ
บอกเลยว่าต้นทุนต่ำมากเพียงแค่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ

เขาก็เลยทำเปลที่สารพัดประโยชน์ก็คือใช้ขวดจากวัสดุที่ไม่ไม่ใช้แล้ว
ตรงนี้ก็เลยเอามาสารเป็นเปรย์ได้ให้แบบนอนก็ได้นะ
ตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งก็ได้
ก็คือทุกคนที่เข้ามานี่ก็ชื่นชอบว่าตรงนี้
ก็เลยว่าจะให้นักศึกษาเนี่ยทำต่อตรงนี้
แล้วเขาก็มีไอเดียนะคะว่าเขาอาจจะใช้เป็นขวดเล็ก
แต่ตอนนี้ก็ยังกำลังจะพัฒนาต่อนะคะ

แล้วก็ขวดนี่ก็คือเขาก็ไปหาขวดมา
ก็มีแค่ไม้ตรงนี้ที่ใช้ในการต่อก็ไม่

ประโยชน์ที่ใช้งานได้ก็คือใช้จากวัสดุที่มันเหลือใช้นะคะ
เพราะขวดน้ำอัดลมเนี่ยคือที่มันเหลือใช้
เขาก็เอามาใช้ตรงนี้เป็นการเพิ่มมูลค่าได้นะคะ
เอาล่ะใช้ขวดพลาสติกแบบนี้มันก็นิ่มดีนะ
มันเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยแล้วก็ลดปริมาณขยะด้วยเน
เขาบอกว่าเพียงแค่นำขวดน้ำพลาสติก
ใช้แล้วมาสารด้วยเชือกให้ได้ขนาดเท่ากัน
จากนั้นก็นำมาสารต่อเข้ากับโครงเปรย์ไม้ไผ่ให้แข็งแรงนะครับ

ถ้าไม่แน่นหนาพอใครน้ำหนักเยอะๆนอนลงไปนี่ซวบเลยนะครับ
ซวบเป็นลูกบาสเลยนะครับ
สุขภาพจะเป็นไม่ใช่เพื่อสุขภาพแล้ว
เสียสุขภาพไปซะเปล่าถ้าหากว่ามัดไม่แน่นพอนะ

ทำให้มันแข็งแรงครับแล้วก็ช่วยกันสารนะครับ
ก็จะทำให้งานเสร็จสิ้นเร็วมากยิ่งขึ้นถ้าช่วยกัน
ส่วนนี้เป็นก็อีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่เอาเฉพาะตรงก้นพลาสติกมา

ย่ำไปย่ำมาเพลินครับสบายเท้าดี
ยังมีนี่ด้วยเขาบอกว่ามีสุ่มไก่ที่ทำมาจากไม้ไผ่
มาดัดแปลงเป็นห้องอบสมุนไพร
โอ้โหช่างคิดจริงนะครับ
กลายเป็นสถานที่ที่มานวดเพื่อสุขภาพมาผ่อนคลาย
มาอบสมุนไพรก็ได้ด้วยนะคะผ่อนคลายกันไป
แล้วก็ อย่างที่บอกแหละเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว สาวชอบ
โดยเฉพาะขวดพลาสติกเนี่ยถ้ามันเป็นขยะมันก็ย่อยสลายยาก
ถูกต้อง เอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปช่วงนี้ช่วงใหม่เอี่ยมเลยนะ
เอี่ยมอ่องแกะกล่องออกมาเลยจ้า
เป็นช่วงมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์นะครับ
วันนี้จะพาไปร้านค้าของเจียไตฟาร์มไปเลือกซื้อกันหน่อยว่ามีอะไรน่าซื้อบ้าง
ที่นั่นเนี่ยผลิตภัณฑ์เกษตรเพียบไปหมดนะครับ
ที่น่าสนใจคือเมลอนหวานเจี๊ยบนอกจากนี้ยังมีฟักทองมีอื่นอีกมากมาย
พาไปที่จังหวัดกาญจนบุรีไปติดตามกันครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเจียไต
เมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพดีการันตีความงอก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

นะครับวันนี้มาในบทบาทของนักช็อปเลย
เดินเข้ามามันอดใจไม่ไหวจริงมีให้เลือกช็อปเลือกซื้อมากมายเลยครับ
ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศผักรวมไปถึงเจ้าเมลอน
เขาบอกว่าเมลอนที่นี่นะขึ้นชื่อมากทั้งหวานหอมอร่อยมาแบบครบเลยทีเดียว
และนอกจากนี้นอกจากสิ่งที่ผมเลือกซื้อมาอยู่ในตระก้านี้แล้วนะครับ
ยังมีอีกหลายอย่างในร้านเจียไต
เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงช่วงนี้เราอยู่กับผู้ดูแลร้านเฮียไตแล้ว
นั่นก็คือพี่ดานะครับสวัสดีครับพี่ดาครับ
พี่ดาครับพูดถึงร้านหน่อยเมื่อกี้ผมไปเดินช็อปมาทั่วแล้ว
อย่างแรกที่เราพอเดินเข้าร้านมาจะเจอแบบกับอะไรก่อนครับ
ก็เจอเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์
พวกนี้ใช่ไหมครับที่สามารถเอาไปปลูกต่อที่บ้านได้

อันดับหนึ่งของเจียตายเลยลูกค้าเข้ามาถามหาตลอด
อยากจะไปปลูกต่อที่บ้านก็คือเมลอนรักบี้บอล

เป็นผลสดขาย ขายดิบ ใช่ค่ะ

ขายดีอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสองตัน

เรียกได้ว่าอาทิตย์หนึ่งขายกันหมดไร่ไปเลย

เห็นแว๊บมีแตงโมด้วย มีแตงโมด้วยค่ะ

สันก็คือลักษณะของลูกกลม

ฟักทองโอ้อันนี้น่าสนใจฟักทอง

ลูกมันทำให้ลูกเล็กสำหรับ

เป็นลูกฟักทองมินิบอล
ถึงมันจะเล็กแต่รสชาติมันไม่เล็กนะ

กำแวะกระทาเมลด์
ก็แวะอะค่ะ ก็ต้อง ซื้อกลับทุกทีซื้อ ก็แวะค่ะ มาก็

เจียไตก็คือโอเคแล้ว

เห็นไหมในมือผมนี่คือฟักทองมินิบอล
ทำการเวฟมาเรียบร้อยรับประทานได้เลย
พอไปเวฟแล้วมันนุ่มเลย อย่างที่บอกอย่างที่บิดาบอก ค่ะ
มันหวานมัน นี่เลยทานทั้งเปลือก ทานได้ทั้งเปลือกนะ
เปลือกก็ทานได้คุณผู้ชมครับ อืม อยากให้มีใกล้ๆบ้านอะ
มีกี่สาขา มีตรงไหนบ้างยังไงฮะ ตอนนี้ของเรามี สาม สาขา ครับ
สาขาที่หนึ่งคือเมืองกาญ ค่ะ เมืองกาญนะครับ
คือนี่นี่แหละ ใช่ค่ะ สาขาที่สองก็คือที่ทรงวาด
ที่สำนักงานใหญ่ สาขาที่สามที่เปิดก็คือปากช่องนะคะ ครับ
นครราชศรีมา อืมทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมอยากจะไปแล้ว
อยากจะมาทั้งสามสาขาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไปยังไง
สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
รวมไปถึงท่องเว็บไซต์ได้เข้าไปในเว็บไซต์ของเจียไตนะครับ
ขณะที่ในช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปกับพี่ดา
ไปนี่เลยไปซื้อของฝากว่าวันนี้จะเอาอะไรบ้างนะครับ
ขออนุญาตแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ

เมื่อสักครู่คุณชนะบอกว่าขอตัวไปเลือกซื้อของฝาก

ซื้อมาเยอะจริงซื้อมาเยอะแล้วยังทานได้คุณผู้ชม
คือซื้อมาแล้วเนี่ยผมก็ยังทานไม่หมดถูกไหม
ไปแช่ในตู้เย็นแล้วก็เอาออกมารับประทานเนี่ย
รสชาติยังดีเหมือนเดิมนะเก็บได้นานนะครับ
เอาล่ะใครที่สนใจนะคะลองไปหาซื้อแล้วชิมกันดูได้นะคะ

รสชาติอร่อยแล้วก็มีคุณภาพอย่างแน่นอน

ช่วงหน้าค่ะเรื่องราวของของกินยังไม่หมดนะคะ
มาอีกเพียบเลยเด็ดทั้งนั้นสักครู่ค่ะ